สุโกยเจแปนสัปดาห์นี้ฮีโร่ซังจะพาคุณผู้ชมไปสักการะขอพรณศาลเจ้าอันเลื่องชื่อ ชาวญี่ปุ่นมากมายต่างใฝ่ฝันต้องมาให้ได้สักครั้ง และที่สำคัญพลพรรคคนรักยีนส์ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเราจะบุกถึงช็อปแบรนด์ดังกันเลย ทั้งหมดนี้ติดตามชมได้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐที
ช่อง สามสิบสอง เอช ดี ค่ะ